ความเซอร์ไพรส์หลายต่อหลายอย่าง เขาเปิดตัวสี่โพแดงเมื่อวาน
นี่เดี๋ยวบอกก่อนเมื่อวานเข้าไปห้องซ้อม
ใช่ไหมพาเราไปดูพลังเสียงของสี่โพดำนะครับ
กันแก้มโดมตั้มค่ะแล้วก็มาเฉลยแขกรับเชิญสี่โพแดงด้วย
สีโพแดงที่ว่ามีใครบ้าง มีคุณเบน มาเรียม มีคุณคิว คุณเค้กบีไฟว์นะฮะ
ก็เรียกว่านอกจากความเข้มข้นของโชว์ ความฮาของคอนเสิร์ต สี่ โพดำ โอ้ my god
และเห็นบอกว่ามากล้นกันแบบปากต่อปากสุดฤทธิสุดเดชนะคะ
วยกันแบบสุดจะดีจะเวอร์อะไรขนาดไหนนะคะ
เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะและเห็นบอกว่ามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญ
รอเซอร์ไพรส์อยู่ด้วยไม่รู้ใครไปฟังเฉลยจ้า
ไม่ยอมตอบนะคะเป็นใครไปฟังเลยค่ะเป็นใครคะน้องแก้มตอบเลย

คนนี้ สวยมาก สวยมาก ปั๊วมาก ใบ้ได้ไหมว่าเป็นคนนักร้องนักแสดงดาราคนดังอะไร

เขาได้หมดอะ เขาได้หมด เขาได้หมดอะ ผมเอาเป็นว่า
เอาเป็นว่าผมไปผมไปไม่เป็นอะเจอคนนี้ผมไปไม่เป็น
ได้หมดแล้วก็เขาสวยมากและความสามารถเยอะมาก

โอ้ มุกโหดมากพี่เบนแซวอะ

เจอนุ่มโดมจารุวัฒน์นะคะถามงานบวชหน่อยเห็นน้องโดมบอกว่าเดี๋ยวสามกุมภาพันธ์นี้
โมจะตั้งใจบวชตอบแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็เห็นว่าเลือกไปบวชที่บ้านเกิดนะคะที่ภูเก็ตค่ะ
เป็นเวลาสิบห้าวันนะคะใครจะได้ไปถือหมอนให้น้องโดม
หรือว่าใครจะอยู่ในส่วนไหนของงานพิธีเดี๋ยวต้องไปฟังน้องโดมหน่อยจ้า
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะน้องโดมจ๋า
จบคอนเสิร์ตปั๊บก็คือลงไปภูเก็ตเลยที่เลือกไปภูเก็ตเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่เขา
บวชภูเก็ตก็ได้ประมาณสิบห้าวันครับคร่าวๆ

จริงก็พยายามหาแล้วครับแต่ไม่ทัน

นึกว่าจะเป็นแบบสาวกงสาวเก่ากันไปนะคะ
ก็รอกันดูอีกทีละกันวันที่สามกุมภาพันธ์ค่ะ ค่ะ